เมื่อวานนี้เจ้าแอปเปิ้ลแมวหาย
เจ้าของประกาศตามหาหนึ่งแสนบาทสำหรับคนที่เจอนะคะ
วันนี้แมวของท่านนี้หายเช่นเดียวกัน
แล้วก็ตามหามาระยะหนึ่งแล้วไม่เจอ
เขาให้รางวัลสองแสนบาทนะ

ผมจะไปตามหาจะเอาเงินสองแสนนะนี่
คือเบาะแสล่าสุดเขาแจ้งว่าอยู่แถวซอยบ้านคุณนัทพงศ์อย่างนี้

คือเจ้าแมวตัวนี้ค่ะเจ้าของรักแค่ไหน

เขาอยากเจอแล้วเขาเป็นห่วงมันนะคะ
นี่คืออีกตัวนึงนะคะคนละตัวกับเมื่อวานนี้
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าโจเอเชีย
โพสต์ภาพแมวตัวนี้ค่ะบอกว่ามีรางวัลนำส่งเพิ่มสองแสนบาทค่ะ

ทีนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่เจอ
รอคอยมาสักระยะยังไม่เจอก็เพิ่มรางวัลนำส่งเป็นสองแสนบาท
แล้วพิกัดเลยค่ะเขาบอกว่าแมวเนี่ยหายออกจากบ้านย่านวิภาวดี สิบหก และรัชดา สิบเก้า
หรือซอยโชคชัยร่วมมิตรซอยเดียวกันเนี่ยค่ะ

แมวเนี่ยมีหูสองชั้นนะคะหูสองชั้นคือมันจะซ้อนกันอะ
อ๋อเหรอ อ๋อ ฮะฮะ มันจะซ้อนกันไอ้ตรงตรงขอบหูเนี่ยมันจะมีมี มีสองเหมือนกับมีสองชั้นนะคะ
แล้วก็สีเดียวกันทั้งตัวเลยไม่มีปลอกคอเป็นแมวเพศผู้

ลักษณะดีเลยแหละสวยเลยล่ะนะคะ
ก็จากก่อนหน้านี้หนึ่งแสนก็เพิ่มเป็นสองแสนหายไปห้าวันแล้วค่ะ
โพสต์นี้เชื่อไหมพอมีการลงในโลกออนไลน์นะคนแชร์ไปเก้าแสนกว่า
ช่วยกันนะคะใครเป็นธาตุแมวเข้าใจอะนะคะแล้วทุกคนก็ให้กำลังใจเห็นใจเจ้าของ
คือหายไปแบบนี้ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับลูกรักนะคะ
ก็บางคนก็แนะนำบอกว่าแมวจรบางคนเขาเชื่ออย่างนี้นะ
แมวจรเนี่ยมันเป็นแมวที่ไปทั่วเลยไปกระซิบบอกมันบอกเจ้าของตามหาเดี๋ยวมันไปเจอมันจะบอก
มันมันเป็นความเชื่อ จริงนะ ใช่ใช่ บอกแมวจรบอกถ้าเจอไอ้ตัวเนี้ยบอกให้มันกลับบ้านด้วยเจ้าของรออยู่ให้เราเป็นคน ไปกระซิบบอกแมวจร บอกเบาะแสให้ไปหาตัวเนี้ยเหรอ
มันมีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะคะในหมู่ธาตุแมวนะคะ
เจ้าของกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะหรือบางคนมีแบบว่าส่งไปให้เพื่อนบอกว่าลางานมาหาน้องกันไหม เออนี่ไงคิด
เพราะว่าเนี่ยคุณนัทพงศ์ก็จะไม่ยอมเข้าข่าวแล้วจะไปบ้านแล้วจะไปหาแมวแล้วเพราะว่าพิกัดมันอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะเข้าไปดูในคอมเมนต์ที่เขาโพสต์ตามหาเจ้าแมวตัวนี้ค่ะ ก็มีคนแจ้งเบาะแสมาเยอะเหมือนกันนะคะ ครับ
บางคนก็บอกว่าเจอแมวสีเทาลักษณะแบบนี้นะคะในพิกัดต่างๆทั้งฝั่งตรงข้ามมรามคำแหงสุขุมวิทเก้าสิบสามนะคะ
บางคนก็ไปเจอแมวแบบนี้ที่ปทุมธานี แต่เจ้าของเนี่ยเขาเขาเห็นรูปแมวแล้วเขาบอกมันไม่ใช่ไม่ใช่แมวของเขานะคะ
ตัวนี้ลักษณะเด่นคือหูมันมันมีสองชั้นนะคะใครเจอก็ช่วยแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าของด้วยก็แล้วกันนะคะ
เริ่มตั้งแต่เย็นนี้เลยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้อ่านข่าวจะขับวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ค่ะ
เจอก็ติดต่อเจ้าของด้วยแล้วกันนะคะ